กำลังอินฟินได้ที่เลยสำหรับละครรักฉุดใจในฉุกเฉิน
โดยเฉพาะซีนหวานของใหม่ดาวิกากับน้องสกาย
จนมีหลายคนจับจิ้นไปกับคู่นี้ไม่น้อยเลยนะคะ
ส่วนนุ่มสกายเองก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยขายของเก่งมาก
เออะถอดเสื้อเออะใส่บ็อกเซอร์
ทำเอาคนดูเนี่ยหลุดโฟกัสเหมือนกันว่าเอ๊ะจะมองตรงไหนดีนะคะ
เพราะบางซีนเนี่ยมันก็นะอย่างอื่นก็น่ามองกว่านะคะ

ผม ตรึงไว้แล้วครับ

มันเป็นความธรรมชาติของซีนครับแบบ

เดี๋ยวไม่คุ้มค่าที่ฟิตเนสมา

โดยเฉพาะสาวแล้วก็บรรดาพี่ทุกคนนะคะ

ดูการแสดงของน้องเขาด้วยพลอย
ดูเหมือนกันพัฒนาฝีมือขึ้นเยอะนะ